เอาละครับเรามาเริ่มต้นดูเรื่องของภาพรวมในวันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
วันที่สามย่างเข้าสู่วันที่สี่นะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับปฏิบัติการค้นหานักฟุตบอลแล้วก็โค้ชรวม สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ภายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
โดยภาพรวมในช่วงเช้าวันนี้นาวาเอกอนันต์สุราวัล
ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งหัวหน้าหน่วยซิลนะครับเปิดเผยว่า
วันนี้หน่วยซิลได้ปรับแผนเรื่องกำลังคนโดยแบ่งทีมชุดแรกแปดนาย
เข้าในพื้นที่ภายในถ้ำอีกสองคนประจำศูนย์ควบคุมประจำหน้าถ้ำสองนาย
อีกห้านายคอยสนับสนุนลำเลียงอุปกรณ์โดยสิ่งแรกที่ต้องทำวันนี้
นาวาเอกอนันต์บอกว่าคือการสูบน้ำออกจากปากถ้ำ
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงมีพื้นที่ทำงานมากขึ้น
ถ้าน้ำลดลงแล้วหน่วยซิลก็จะได้ดำน้ำค้นหาต่อ
คาดว่าจะเข้าไปได้ไกลกว่าจุดที่เข้าไปเมื่อวานนี้อีกห้าร้อยเมตร
ซึ่งจุดดังกล่าวตามแผนที่จะเลยพัทยาบีชไปอีก
โดยจะเป็นเนินสูงที่คาดว่าเด็กน่าจะไปรอความช่วยเหลืออยู่นะฮะ
เขามีแผนที่ที่ร่างคร่าวของเขาอยู่นะครับ
ซึ่งปกตินั้นเนินนั้นห่างจากปากถ้ำต้องใช้เวลาเดินสองชั่วโมง
คาดว่าจะเป็นพื้นที่กว้างพอสมควรทำให้เด็กอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมด
สำหรับการปรับแผนของหน่วยซิลเป็นการปรับเฉพาะกำลังพล
ที่จะนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปในคราวเดียว
แล้วไม่ย้อนกลับมาเปลี่ยนชุดจนกว่าจะถึงที่หมาย
โดยการทำงานดำน้ำในที่มืดนั้นจะเน้นความปลอดภัย
ซึ่งการดำน้ำในแต่ละระยะนั้นมีเชือกต่อระยะเชือกช่วยชีวิต
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถช่วยเหลือได้ทันทีตามหลักปฏิบัติงาน
ถ้าสามารถสูบน้ำออกมาเพื่อที่ให้เรามีพื้นที่ทำงานได้มากขึ้นเนี่ย
วันนี้เราจะพยายามเข้าให้ถึงจุดที่คาดว่าเด็กจะอยู่ครับ
ถ้าดูในแผนที่น่าจะไม่เกินไม่เกินห้าร้อยเมตรครับ
แต่ว่าห้าร้อยเมตรนี่คือถ้าสภาพน้ำยังท่วมถ้ำอยู่
ก็คือเป็นการดำน้ำระยะห้าร้อยเมตรนะครับ
แต่ถ้าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะท่าน?
จากจุดสามแยกที่ปากถ้ำเข้าไปเนี่ย คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ
ถ้าดูในแผนที่เนี่ยน่าจะถัดจากพัทยาบีชไป
เพราะว่าพัทยาบีชจากจุดที่มีคนที่เคยสำรวจชี้ข้อมูล
เป็นจุดที่เราเข้าไปถึงเกือบถึงเมื่อวานนี้แล้วซึ่ง

น่าจะเป็นหลังจากพัทยาบีชไปน่าจะมีเนินที่สูงกว่า
พื้นที่ตรงนั้น น่าจะเป็นพื้นที่กว้างกว้างพอสมควรที่จะอยู่กันได้ทั้งหมดนะครับ
ส่วนทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เดินทางลงพื้นที่ที่ถ้ำหลวงไปติดตามปฏิบัติการค้นหาค่ะ
ได้ฟังการประชุมสรุปการปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เดินทางเข้าพบผู้ปกครองของเด็กเพื่อให้กำลังใจด้วย
โดยพลเอกอนุพงศ์ยืนยันกับผู้ปกครองนะคะว่าเจ้าหน้าที่เดินหน้าค้นหาอย่างเต็มที่
และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกหลานออกมาอย่างปลอดภัยที่สุด
โดยย้ำค่ะว่าการปฏิบัติงานทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผน
พลเอกอนุพงศ์เปิดเผยด้วยนะคะว่าปัญหาของหน่วยซิลตอนนี้เนี่ยคือ
ระดับน้ำในถ้ำที่มันเพิ่มขึ้นแล้วน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำใสแต่มันเป็นน้ำโครนค่ะ
เพราะฉะนั้นการดำน้ำทำได้ยากลำบาก
หน่วยซิลเนี่ยขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยลดระดับน้ำให้ได้มากที่สุด
เพื่อไม่ให้ถึงเพดานถ้ำ ตอนนี้ก็เลยมีการสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สูบน้ำออก
เพื่อจะได้มีช่องว่างให้มากที่สุดและที่สำคัญก็คือต้องทำให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าถ้าฝนตกหนักอีกก็จะยิ่งลำบากเพราะน้ำจะเพิ่มขึ้นอีก
ตอนนี้ก็เร่งติดตั้งปั๊มน้ำและช่วยหน่วยซิลให้เข้าไปได้โดยไม่ต้องดำน้ำไปตลอดทาง
ให้การเดินทางแต่ละช่วงง่ายขึ้นกว่าเดิมและมีการระดมเครื่องปั่นไฟมาถึงปากถ้ำ
สายไฟปั๊มน้ำตอนนี้เตรียมมาเพิ่มเติมหมดแล้ว
ตั้งใจว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าให้ถึงตัวเด็กให้ได้ภายในวันนี้ถ้าฝนไม่ตกเพิ่มค่ะ
ของเขาคือข้างในถ้ำเนี่ยน้ำมันเพิ่มขึ้นตลอด
ลดระดับน้ำให้เขาบ้าง ให้น้ำเนี่ยไม่ถึงเพดานถ้ำในในใน ในทางที่ไปก็แล้วกันนะให้มากที่สุดเขาให้ขอมี ถ้าให้เขาดำไปตลอดเวลาเนี่ยมัน

ที่มันมันมัน
เป็นวงจรหมุน closed circuit วงจรปิด ไม่มีฟองอากาศนะจะอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมง
ก็จะอยู่ได้นานขึ้นซึ่งเราก็ได้เอาสายไฟทั้งหมด
ขณะนี้ก็คงจะเริ่มประมาณน่าจะเที่ยงเนี่ย
ทั้งปั๊มแล้วก็สายไฟนะครับที่จะปั๊มน้ำให้ได้นะครับ
ทยอยถอยน้ำออกมาให้ได้ให้มีช่องว่างระหว่างเพดานกับน้ำให้เขามีช่องว่างบ้าง
ตรงนั้นแล้วเขาก็สามารถจะทำงานได้
ก็ต้องลุยผมใช้คำว่าต้องทำให้ได้ก็แล้วกัน
ยังไงก็ต้องทำให้ได้เพราะไม่มีโอกาส
ในช่วงนี้ฝนเองยังไม่ตกน้ำที่เติมนี่ก็ยังยังจำกัดอยู่
ถ้าฝนตกจะลำบากกว่านี้แล้วเราต้องทำไม่มีหยุด
ไม่มีกลางคืนไม่มีอะไรทำตลอด
แบ่งแบ่งคนทำของชุดซิลก็ต้องแบ่งกัน
เจ้าที่เดินสายไฟเจ้าที่ปั๊มน้ำก็ต้องทำกัน
ต้องทำงานแข่งกับเวลาผมคิดว่าไม่หยุดนะ
ไม่กังวลทำงานแข่งกับเวลา
เราเร่งผมก็บอกทุกคนว่าเรารอไม่ได้
ยังไงก็ต้อง ใช้คำว่าลุยกันไปนะ
ผมก็มีหน้าที่ต้องต้องหาทางเอาไฟฟ้าเอาปั๊มน้ำไปปั๊มน้ำ

ซิลเขาก็จะขอแค่นั้นเขาก็ขอให้ลดระดับน้ำให้
อย่าให้ถึงเพดานตลอดทางเขาดำตลอดทาง

โตซิลเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วแต่เขาไม่สามารถไปต่อได้
ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่โถงกลาง
ตรงกลางนั้นได้เพราะว่าติดที่ว่าน้ำมันมามาก

คือไม่ไม่เห็นอะไรเลยแล้วเป็นน้ำโครน
แล้วก็เขาก็พยายามที่จะไปเป็นระยะ
แล้วมันก็ต้องกลับมาเพราะแท้งน้ำอากาศมันจะหมด
แล้วเขาก็มาร์คไว้มาร์คไว้เอง
ไอ้ที่มาร์คไว้มันก็น้ำก็พัด

ก็ยืนยันเขานะว่าเราตั้งใจที่จะให้ถึงตัวเด็กวันนี้ให้ได้
ก็ติดอยู่ตรงที่เราต้องมุดน้ำเข้าไปตรงนี้
ซึ่งน้ำมันเพิ่มแต่ก็ยังมีส่วนดีคือฝนยังไม่ตกมาเพิ่ม
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะใช้เวลาตรงนี้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ในการที่จะปั๊มน้ำเขายังน่าจะสู้ได้
ถ้าฝนไม่เติมมากนะ
แล้วก็ทำให้ทางชุดซิลเขาทำงานได้
ถ้าชุดซิลเขาทำงานได้ผมเชื่อว่าเข้าไปได้
แล้วผมเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยต้องอยู่ต้องต้องกลับมาที่โถงเนี่ย

น้ำก็เติมเข้าไปในถ้ำมากกว่าเมื่อวานด้วยซ้ำอะนะ

ในช่วงเช้าหน่วยซิลจะเข้าพื้นที่

พบว่าในถ้ำเนี่ยน้ำท่วมแล้วก็ขุ่นด้วย

ก็เลยต้องชะลอภารกิจช่วงเช้าก่อนนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็เริ่มสูบน้ำออกนะครับ

เดินหน้าค้นหามุ่งหน้าไปยังพัทยาบีช

สำหรับการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง

รวมทั้งเป็นไฟส่องสว่างภายในถ้ำด้วย
เป้าหมายก็คือจากปากทางของถ้ำ
ไปถึงสามแยกตรงจุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา

ลากสายไฟขนาดความยาว หนึ่งพัน เมตร

แล้วก็ใช้ต่อกับเครื่องสูบน้ำ

จะได้เอาน้ำออกมาด้วยนะฮะจะได้น้ำลดลงหน่อยนะครับ

ทีมกู้ภัยก็ยังสามารถ
ระดมไดโว้สูบน้ำมาได้อีกสิบตัว

นอกจากหน่วยซิลแล้ววันนี้ยังมีหน่วยงาน

ก็คือเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์ที่มา

ตามหน่วยซิลเข้าถ้ำไปนะครับ
เพื่อช่วยเสริมภารกิจซึ่งกันและกัน

รวมกับชุดสำรวจของตำรวจตระเวนชายแดน

พื้นที่เขาเหนือถ้ำนะฮะ

ถ้าเจอปล่องจะได้โรยตัวลงจากด้านบนลงไปข้างล่างไปช่วยได้

แล้วก็สะดวกกว่าการดำน้ำตามหากันนะครับ
เมื่อวานนี้มีรายงานว่าพบปล่องเหนือถ้ำนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปสำรวจเพิ่ม

ถ้าพบก็จะได้มีความหวังในการโรยตัวลงไป
จะได้สมทบกับภารกิจของหน่วยซิลที่เขาอยู่ด้านล่างที่เขาดำน้ำ
ซึ่งถ้าติดตามทางไทยรัฐทีวีมาตั้งแต่เช้าเนี่ยในรายงานเนี่ย
ทัศนัยก็บอกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
มีการที่จะมีการตรวจสอบคือมีทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกแล้วก็นี่แหละค่ะ
มีคำยืนยันออกมาแล้วคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ย
คือปล่องถ้ำริมหน้าผาเหนือโถงชั้นในของถ้ำหลวง
นี่เป็นความหวังใหม่เลยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนั่นคนนะคะคือคนเข้าไปได้

สามารถเข้าไปได้คือมีความกว้างพอที่คนจะเข้าไปได้แล้วเนี่ยแหละ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองก็ออกมายืนยันแล้วว่าเจอปล่องนี้จริงๆค่ะ
ซึ่งการค้นหาวันนี้อย่างที่เรารายงานไปว่าแม้จะยังไม่พบผู้สูญหาย
แต่ถือเป็นสัญญาณที่ดีเพราะเจอทั้งปล่อง
และที่สำคัญมีการทดลองหย่อนขวดน้ำเพื่อวัดระยะความลึกของถ้ำด้วย
ซึ่งตรงนี้ต้องรอการสำรวจเพิ่มเติมว่าจะสามารถทะลุลงไปได้ไหม

ถ้าทะลุลงไปได้เนี่ยถือว่าจะง่ายขึ้น
แต่ก็อยู่ที่ว่าถ้าทะลุลงไปแล้วเนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ยจะไปอยู่จุดไหนแล้วไปเจออะไรด้วยนะ
จะไปเจอน้ำหรือจะไปเจอหินจะไปเจอที่แห้งหรือจะไปเจอที่เปียก
ตรงนั้นค่อยว่ากันเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เจอปล่องแล้วก็เป็นโพรงลงไปได้จริงก่อน

ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทุกหกโมงเย็นเนี่ยเขาจะมีการประชุมทีมกันที่หน้างานถูกไหมคะในทุกๆวัน
วันนี้คุณผู้ชมเราไปติดตามกันหน่อยว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะมีการปฏิบัติหน้าที่อย่างไรทำอย่างไรบ้าง
และเรื่องของการทดลองหย่อนขวดน้ำวัดระยะความลึกของถ้ำเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยกับคุณทัศนัยโค้ดทองค่ะ
ครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพรคุณผู้ชมครับถึงแม้ตอนนี้จะมีบางทีมบางหน่วยงานเริ่มมีการถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปบ้างแล้วเพื่อไปพักผ่อนอำแรง
แต่ว่าผมและทีมข่าวของเรายังคงปักหลัก
รายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคืบหน้า
ในปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ผู้สูญหาย

อยู่ในถ้ำตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ

เนื่องจากว่าล่าสุดนั้นมีการค้นพบปล่องอีกหนึ่งปล่อง
ซึ่งเป็นช่องทางใหม่ซึ่งน่าจะเป็นความหวังใหม่
ในการที่ทำให้ทีมงานนั้นสามารถโรยตัวลงไป
แล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำออกมาได้ครับ
ข้อมูลนี้เราได้มาจากทางด้านของผลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้บอกกับผู้สื่อข่าวทุกคนที่ปักหลักทำข่าวที่นี่
ว่าจากการที่ให้ทางด้านของทีมงานเจ้าที่นั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปบินสำรวจบริเวณรอบเขาลูกนี้อยู่เหนือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
ไปพบปล่องปล่องหนึ่งครับซึ่งอยู่บริเวณหน้าผาของถ้ำ
หน้าผาของเขาลูกนี้แต่ว่าเป็นหน้าผาค่อนข้างชันเหมือนกันนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปล่องที่เชื่อมต่อกับโถงด้านใน
แล้วก็ปล่องนี้จากการสำรวจพิกัดสำรวจลักษณะของภูมิประเทศแล้ว
ปล่องนี้ไปอยู่ใกล้เคียงกับโพรงด้านใน
ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่หน่วยซิลนั้นพยายามจะดำน้ำเข้าไปให้ใกล้มากที่สุด
ซึ่งก็คาดกันว่าจะมีทั้งสิบสามคนนั้นรอการช่วยเหลืออยู่นะครับ
ซึ่งท่านเองก็บอกว่านี่คือความหวังอีกความหวังหนึ่งที่เรานั้นจะสามารถ
นำทีมโรยตัวลงไปแล้วก็ไปค้นหาผู้ที่ยังคงศูนย์หายได้อยู่
ช่วงนี้ไปฟังเสียงยืนยันจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ เรามั่นใจว่าเด็กเนี่ย เรามั่นใจว่าเด็กเนี่ยยังปลอดภัยอยู่ หนึ่งเลยเขาเขาชำนาญเส้นนี้เพราะเด็กที่มาเขียนแผนที่ให้เนี่ยเขียนละเอียดกว่าที่เจ้าหน้าที่รู้นะเขาเขาเข้าออกที่นี่เยอะเด็กชุดนี้แล้วเขาก็มีการ
มีทั้งน้ำมีทั้งอาหารเข้าไประดับหนึ่งนะครับแล้วผมเชื่อมั่นว่าความแข็งแรงของของเขาเนี่ยผมว่าเขายังอยู่อย่าง อย่างแน่นอนไม่มีปัญหาใน
ขั้นต้นนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้หย่อนลงไป
มีอันแรกที่ผมไม่แน่ใจที่เขาไปเจออะไรเล็กน้อย อันนั้นเขาหย่อนไปแล้ว
แต่อันนี้เนี่ยที่ผมว่ามีโอกาสเนี่ยจากจากตัวสรีระหรือกายภาพที่เห็นเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงโถงที่เด็กเขาอยู่

ผมก็เลยคิดว่าเราคงไม่ละความพยายามนะ
เราต้องขยายช่องถ้าเป็นช่องเล็กอะไรก็แล้วแต่
เราก็ยังยังมีโอกาสสูง

นอกเหนือจากปล่องด้านบนซึ่งเป็นอีกหนึ่งความหวังนั้น
แต่ว่าแผนการเดิมที่วางเอาไว้
การที่ให้หน่วยซิลนั้นดำน้ำเข้าไปบริเวณในพื้นที่ของถ้ำนั้น
ยังคงดำเนินการต่อไปตลอดทั้งวันนะครับ
ตอนนี้หน่วยซิลยังไม่ได้มีการถอนกำลัง
แต่ว่าล่าสุดนั้นมีการเพิ่มกำลังด้วยซ้ำไป

รวมทั้งมีการนำถังออกซิเจนเข้าไปอีกประมาณยี่สิบถัง
เป็นการสมทบทีมให้เข้มข้นมากขึ้น
แล้วก็ต้องการที่จะดำน้ำเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังปฏิบัติการของหน่วยซิลที่เข้าไปในถ้ำแบบนี้นะครับ
ซิลแต่ละนายนั้นจะสามารถดำน้ำเข้าไป
ระยะได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ตามปริมาณของออกซิเจนในถัง
การเข้าไปหนึ่งครั้งจะนำเชือกเข้าไปหนึ่งเส้น
แล้วก็ไปผูกต่อกันให้ได้ยาวที่สุด
เชือกที่อยู่ด้านนอกสามารถที่จะทะลุผ่านช่องทางนี้
ไปสู่โถงด้านในซึ่งเป็นเนินสูงให้ได้
เมื่อสามารถทำเป็นเส้นทางแบบนี้ได้
ก็จะสามารถให้ทีมสุดท้ายเนี่ยดำน้ำจากจุดนอกสุดเข้าไปจุดในสุดได้ภายในครั้งเดียว
ตอนนี้เป็นปฏิบัติการที่หน่วยซิลกำลังทำอยู่
แต่ว่ายังไม่สามารถจะผูกเชือกแล้วก็ทะลุไปด้านในของโถงด้านในได้
แต่ว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่กันตลอดทั้งวันทั้งคืนแบบนี้

ซึ่งตอนนี้มีการหยุดปฏิบัติการในการดำน้ำเอาไว้ก่อน
เพื่อเป็นการรอในการประเมินสถานการณ์ว่าน้ำนั้นจะสามารถลดลงได้มากน้อยเพียงใด
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็จะมีการดำลงไปแล้วก็ไปผูกเชือกต่อให้ถึงจุดหมายปลายทางต่อไป
เพื่อให้หน่วยสุดท้ายสามารถที่จะดำน้ำแล้วก็มุดไปถึงโถงด้านในให้ได้เร็วแล้วก็มากที่สุดนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากในวันนี้หลังจากที่มีเจ้าที่นั้นขึ้นไปสำรวจบริเวณด้านบนของถ้ำ
แล้วก็บอกว่ามีการใช้ขวดน้ำผูกกับเชือกแล้วก็หยอดลงไปในโพรงที่ไปค้นพบ
แล้วหลังจากที่มีการนำเชือกขึ้นมานั้นขวดน้ำนั้นหายไป
เจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าตอนนี้ตอนแรกที่ไปเจอเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นขวดน้ำเนี่ยหลุดออกจากเชือกเอง
หรือว่ามีคนแกะขวดน้ำออกจากเชือกก็เป็นการสันนิษฐานเอาไว้สองข้อแบบนี้
แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ได้ว่าด้านล่างนั้นสามารถให้คนเนี่ยโรยตัวลงไปถึงบริเวณด้านล่างของถ้ำได้
สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าด้านล่างนั้นมีคนแกะขวดน้ำไปจริงหรือไม่
หรือขวดน้ำนั้นหลุดออกจากเชือกเองนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายคนนั้นกำลังพยายามที่จะให้เจ้าที่นั้นพิสูจน์อยู่ว่าเท็จจริงแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดจนถึงในเวลานี้นะครับหลายทีมงานมีการสั่งถอนกำลังออกจากถ้ำออกไปบ้างแล้วแต่ว่าหน่วยซิลยังคงอยู่ในถ้ำกันเต็มจำนวนแล้วก็ยังคงทำงานกันตลอดทั้งวันทั้งคืน
ไม่มีไม่ได้มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่ของถ้ำแต่อย่างใดนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนแล้วก็อีกหลายภาคส่วนยังคงปักหลักอยู่ที่นี่อยู่ที่กองอำนวยการแห่งนี้เพื่อที่จะรอฟังข่าวเรื่องของปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายทั้งสิบสามคนพร้อมๆกันกับทางด้านของผู้ปกครองที่ยังคงมีกำลังใจอยู่ว่า
หลานของเขานั้นยังคงรอความหวังอยู่ในถ้ำเช่นเดียวกันนะครับกลับมาติดตามความคืบหน้าได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงต่อไปของไทยรัฐนิวโชว์นะครับทัศนัยโค้ทองทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ ครับเดี๋ยวคุณทัศนัยจะมีรายงานเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ
วันนี้เราอยู่ด้วยกันถึงสี่ทุ่มกว่านะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ทั้งสิบสามคนเนี่ยเป็นน้องเยาวชนนะฮะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปซ้อมฟุตบอลกันเที่ยงตอนเย็นก็เลยเข้าถ้ำกันนะฮะ
ก็ไปกับโค้ชนะครับโค้ชชื่อเอกพลอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
รวมแล้วสิบสามคนเด็กสิบสองคน คนที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยอายุสิบเอ็ดปี ค่ะ
เราเนี่ยยังห่วง ลองคิดถึงมุมของคนเป็นพ่อเป็นแม่ สิบเอ็ด ปีถึง สิบหก ปีนะฮะ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนณขณะนี้ กับโค้ชอายุ ยี่สิบห้า ปี สามวันแล้ว อืม
นะครับเด็กสิบเอ็ดปี เด็กชายชะนินวิบูรณรุ่งเรืองเนี่ย
ตอนนี้เขาจะคิดอะไรอยู่ เขาจะนึกอะไรอยู่กับความมืดมืดมิดขนาดที่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
อยู่ในถ้ำเนี่ยนะคุณอรัชพร อยู่กันแค่ไม่ถึงคืบอะ
คือยืนติดกันอย่างเงี้ย ไม่เห็นเลย อืม มองหน้ากันไม่เห็นนะ ไม่เห็นอะไรเลย
แต่ตอนเด็กเด็กเข้าไปเนี่ยเขามีไฟฉายไป ใช่ ค่ะเตรียมเตรียมอุปกรณ์ไปค่อน ข้างพร้อมเหมือนกัน
แต่ถึงตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนั่นน่ะสิหลายคนผมเชื่อว่าต้องอยากรู้ว่า
แล้วสภาพในถ้ำมันเป็นยังไงล่ะ อยากจะเห็นว่าที่ว่ามืดที่มันอันตราย
มีน้ำมีเกาะแก่งหน้าตาเป็นแบบไหน เจ้าหน้าที่เข้าไปก็ต้องใช้ไฟส่องสว่างเหมือนกัน
เป็นไฟฉายติดตัวอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
มีหนึ่งในทีมกู้ภัยที่เขาเข้าไปได้หลายวันแล้วล่ะเขาก็เผยแพร่คลิปภาพให้เห็นอยู่ตลอดนะครับ
อย่างวันนี้ก็มีการเผยแพร่คลิปเพิ่มเติมมาอีกคลิปหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าสภาพข้างในเนี่ยมันเป็นแบบนี้
ท่านผู้ชมลองดูนะครับ

แต่ดีเมื่อคืนฝนตกยังไม่หนักเท่าไหร่นะ ถ้าหนักก็น่ากลัวมาก
ลองหัวครับ อืบโอเค
เป็นไรครับ ห้าศูนย์เจ้า เอาพยุงไข่ ระวังไข่หด พยุงไข่
ดูจากคลิปนี้แล้ว เป็น คลิปของ หนึ่งในทีม ค้นหาทีม กู้ภัยนะครับ อย่าไอร้อนนะนี่ถ่ายมาเนี่ยมันขาว
ไปในจุดที่พอจะเดินลุยได้อะนะคือระดับน้ำนี่ถึงสะโพกเลยนะคะ
ครับถ้าลึกกว่านี้หน่วยซิลเขาก็ต้องดำแล้วแต่อันนี้เป็นทีมกู้ภัย
ค้นหาที่จะไปหาในจุดที่ทางหน่วยซิลเขา ไม่ต้องมาดำแถวนี้ Mwiriwe.
แถวนี้พอเดินได้มันก็มีทั้งความสบายใจและความทุกข์ใจ
ความเป็นห่วงอยู่ในทีนะคุณอรัชพรสบายใจก็คือแสดงว่าหายใจได้
ออกซิเจนยังมี แต่ที่เป็นห่วงก็คือเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
เย็นสบายอันนี้เป็นมุมของการสร้างกำลังใจให้ทีมค้นหาด้วยกันเองนะ
จริงคือหนาวค่ะ แล้วทั้งสิบสามคนอยู่มากี่วันกี่ชั่วโมง
ท่านดูที่หน้าจอ สามวันสามชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบเอ็ดวินาที
แล้วคือถ้าสังเกตถึงความมืดของถ้ำเนี่ยเราเห็นภาพเนี่ยจากแค่สายไฟคือลำแสงของไฟฉายที่ส่องไปคือเห็นแค่ตรงนั้นจริงๆนะ
เพราะว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาคุณผู้ชมมองดูมันไม่เห็นอะไรเลยอะ
มองไม่เห็นจริง มืดมากคือถ้าลำของไฟฉายเนี่ยส่องไปไม่ถึงก็คือไม่ได้เห็นอะไรเลยค่ะ มืดตึ๊บเลย
ก็เจ้าของคลิประบุข้อความว่านี่เป็นคลิปส่วนหนึ่งของเส้นทางก่อนถึงระยะจุดดำน้ำสามกิโลเมตร
ระยะจุดดำน้ำเนี่ยนี่เป็นหน้าที่ของหน่วยซิลเขาแล้ว
มีอีกท่านหนึ่งนะครับที่เผยแพร่ภาพเอาไว้ผ่านทางเฟซบุ๊กที่ชื่อ เฟซบุ๊ก
ชื่อราชศรีจิตอาสานะฮะเผยแพร่ภาพเอาไว้ สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของวันนี้
โดยบอกว่าหน่วยซิลและตำรวจน้ำร่วมกันพยายามดำน้ำระยะไกลประมาณแปดร้อยเมตร
เพื่อไปโผล่โถงที่สามคงจะเป็นจุดเรียกขานของเจ้าหน้าที่เขานะ
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนบ้างอืม
ซึ่งเป็นโถงสุดท้ายหวังว่าเด็กจะอยู่ที่นั่นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกหน่วยงานแบ่งกันผลัดเปลี่ยนกำลังกัน
มีพลแบกหามเครื่องมือด้วยเอาอาหารไปส่งเจ้าหน้าที่ข้างในด้วย
อยู่ในถ้ำเนี่ยลึกถึงสามกิโลเมตรตั้งเป้าวันนี้ต้องเคลียร์ให้ครบทุกตารางนิ้วในถ้ำ
มีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบนะครับนี่คือข้อความที่โพสต์เอาไว้
โดยรัชศรีจิตอาสาเมื่อ สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ พร้อมกับภาพเดี๋ยวท่านดู
ว่าข้างในมันเป็นยังไง เป็นภาพที่จะเห็นว่าเป็นโครนนะ
เป็นพื้นที่ที่มันยากลำบากจริงจริงอะนะฮะ ค่ะคือมีเกาะแก่งมีหินที่มันไม่ได้เป็นทางเรียบเรียบถูกไหมคะครับ
อ่า นี่นะฮะอันนี้ข้อความจะบังอยู่นะแต่เขาจะมีภาพที่ ที่เห็น
คือมันเป็นโครนหมดเลยเนอะ คือน้ำสีดำอะค่ะน้ำโครนจริงจริงซึ่ง
ซึ่งถ้าใครเคยเดินย่ำโครนเอาง่ายแถวบ้านก็ได้นะคะจะรู้ว่า
ก้าวเดินธรรมดาก็ลำบากแล้ว อืมอันนี้ยังมีน้ำแล้วก็มีสภาพของถ้ำที่ ครับ
มันไม่ได้เป็นทางโล่งแต่ว่ามีหินงอกหินย้อยลงมาเป็นเกาะแก่งที่
คือมันมันไม่สะดวกเดินเดินก้มก้มเงยเงยระวังทุกทางอะค่ะ ครับ
อ่าครับ เอาละครับนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความยากลำบากของพื้นที่ที่อยู่ในถ้ำนะ
ความจริงมีมากกว่านี้เดี๋ยวตำรวจน้ำท่านผู้บังคับการมาอยู่กับเรา
เอาอุปกรณ์มาให้ดูด้วยแล้วท่านจะเล่าให้ฟังด้วยว่าเออข้างในเนี่ย ทำงานเนี่ยมันยากจริง
อุปสรรคมันมีอะไรบ้าง เออ คุณผู้ชมอย่างที่เรารายงานกันมาตลอดนะคะว่าหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย อ่า ครับ
ภาครัฐก็ดีภาคประชาชนพลเรือนทุกหน่วยงานระดมกำลังเท่าที่ตัวเองจะมีเข้าไปช่วยเหลือหน้างานให้ได้มากที่สุด
หนึ่งในนั้นก็เป็นกลุ่มประชาชนจิตอาสาใจถึงใจไม่ทอดทิ้งกันนะคะนำโดยคุณฝันดีฝันเด่น
ก็เดินทางมาจากกรุงเทพเหมือนกันที่จะมาสมทบการช่วยเหลือ และที่สำคัญเลยข้อมูลสำคัญที่ได้มาเหมือนที่พลเอกอนุพงศ์พูด
เด็กที่เคยเข้าไป สองคนที่ปกติก็ไปด้วยกันแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เข้าไปด้วย ครับ
เขาเล่าให้ฟังอย่างที่พลเอกอนุพงศ์บอกว่าน้องเขียนแผนที่ละเอียดกว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปอีก
เป็นเพื่อนทีมฟุตบอลด้วยกันใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะเขาไม่ได้เข้าไปเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้ง
แต่เข้าไป สามถึงสี่ ครั้งแล้วนะคะ โดยทีมที่เพิ่งไปจากกรุงเทพที่เป็นใจถึงใจไม่ทอดทิ้งกัน
กลุ่มภาคประชาชนจิตอาสาที่นำโดยคุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากรเนี่ยนะคะ
เขาก็นำเจ้าหน้าที่เบื้องต้นสิบสามคนไปเพื่อสมทบการช่วยเหลือ
และก่อนที่จะเริ่มภารกิจเนี่ยเขาต้องสอบถามข้อมูลจากเพื่อนของน้องทั้ง สิบสอง คน
ซึ่งก็คือแปงบัวหลงแล้วก็พงพรมมาอายุ สิบห้า ปี
คนนี้เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
โค้ชเอกเคยพาพวกเขาเข้าไปสำรวจในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สามถึงสี่ ครั้งแล้ว
แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่พาไปกันเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าแรง
ก็เดินเข้าไปแบบสบายค่ะไม่มีอุปสรรคไม่มีน้ำ
ก็ไปกันจนสุดปลายทางเลยก็ไปเจอว่ามันเป็นทางตัน
แล้วก็ตามด้วยชื่อของแต่ละคนเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเขาเข้ามาถึงจุดนี้แล้ว
ก็ลักษณะเป็นวัฒนธรรมของทีมก็ได้เนอะ
พอซ้อมเสร็จแล้วในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งที่มีเวลาว่าง
ว่าจะต้องไปลงแข่งทวนาเมนต์สำคัญเนี่ยเขาจะผ่านเข้าถ้ำ
เข้าถ้ำแห่งนี้เพื่อที่จะเหมือนกับประหนึ่งว่า
จะได้ดึงพลังความสามัคคีของทุกคนในทีม

ปลุกความกล้าในตัวคุณขึ้นมา

แต่ปกติแล้วนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ย
เข้าไปจากปากทางสักหนึ่งกิโลก็ย้อนกลับมา
เพราะว่ามันแคบแล้วมันก็มืดเขาก็กลัวจะหายใจไม่ออกกัน
คำถามคำตอบที่คุณภาคภูมิบอกมาเนี่ยเป็นคำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะมากจริง
ว่าเข้าไปทำไมเขามีเหตุผล
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาออกมาค่อยว่ากัน

น้องในทีมฟุตบอลเนี่ยเขาเข้ากันไปลึกกว่านั้น
เข้ากันไปลึกกว่านักท่องเที่ยวเพราะเป็นเด็กท้องถิ่นเข้าไปกันบ่อย
เคยไปหลายครั้งก็เรียกว่าเชี่ยวชาญเส้นทางก็ว่าได้
รวมทีมฟุตบอลทีก็เข้าไปกันทีนึงใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้บังเอิญเข้าไปมันเป็นช่วงหน้าฝน
พอดีฝนมาเร็วฝนตกน้ำขึ้นก็เลยออกมาไม่ได้
น้องบอกนะคะว่าปกติเวลาไปกลับเนี่ยครึ่งวันก็เรียบร้อยแล้ว
ใช้เวลาแค่ครึ่งวันก็สามารถออกมาได้
ครั้งนี้เนี่ยมีการนัดแนะกันมาอย่างดีคือมีการพูดคุยกัน
เตรียมการการอุปกรณ์จำเป็นในการเดินถ้ำ
ไฟฉายก็เตรียมไปน้ำก็เตรียมไปเชือกก็เตรียมไป
เปรย์สีขาวก็เตรียมไปพร้อมหมด
อยากเข้าไป
ไปว่ามันลึกแค่ไหนเลยครับ มันเป็นการเข้าไปทีเดียวเลยป่ะที่ไปถึงจนสุดนะฮะ หรือว่าต้องครั้งต่อไปก็เข้าไปต่อจากจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ทีเดียวเลย
ครับทีเดียวครับ ทีเดียวจนสุดเลยครับ ครับ มันก็เป็นทางตันแล้วเขาก็

เป็นลูกศรหรือไม่ก็มันฉีดเป็นแค่เส้นเฉยครับเส้นตรงครับหรือไม่ก็ลูกศรครับ
ชำนาญดีครับรู้เส้นทางครับรู้ทุกอย่างในถ้ำ
น้องสองคนเนี่ยมั่นใจว่าเพื่อนเนี่ยที่ออกมาไม่ได้เนี่ยยังปลอดภัยอยู่

สองในสิบสามเนี่ยรู้เส้นทางดี

แต่ว่าเท่าที่ฟังจากน้องสองคนเนี่ยมันก็พอจับข้อมูลได้สองอย่างนะคุณอรัชพร

หนึ่งก็คือเขาสำรวจกันเนี่ยเรียกว่าสุดจนเส้นทางที่นักสำรวจเขาสำรวจเลยล่ะ

จากปากทางถ้ำไปถึงสามแยกขวาไปสุดหนึ่งกิโลเมตรซ้ายไปสุดเจ็ดแปดกิโลเมตร
คือรู้หมดแล้วมีการขีดสเปรย์พ่นสเปรย์สีขาวคือเป็นทางบอกไว้ด้วย
ไอ้นี่นี่แหละตรงนี้แหละ ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปสองสามวันเนี่ยที่ไปหากันเนี่ย
แล้วบอกว่าเห็นสัญลักษณ์เจอสัญลักษณ์เนี่ยมันคือของเก่าหรือของใหม่
ก็ถ้าตามที่น้องบอก ปีที่แล้วโค้ชเอกพ่นเอาไว้ใช่ไหมคะเป็นสเปรย์สีขาวบอกทาง
ซึ่งถ้าเป็นไปตามกลไกที่ที่เขาเคยเดินกันโค้ชเอกก็น่าจะน่าจะนะคะพาเด็กไปตามทางที่เคยไป
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับที่น้องสองคนยืนยันว่าข้างในอะมันมีโถงใหญ่ที่ทุกคนอยู่ได้แล้วมีอากาศหายใจ แล้วก็เป็นเนินสูง ครับ
เอาเป็นว่าเรายังไม่ล้มเลิกภารกิจ ไม่ค่ะไม่พบไม่ล้มเลิกภารกิจ
ตามที่หน่วยซิลบอกแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานตอนนี้ก็อยู่ที่นั่นนะครับยังไงจะจะหากันจนเจอนะครับ